จากการตัดต่อภาพของอดีตแอร์โฮสเตสคนดัง

กลายเป็นกระแสที่เสี่ยงละเมิดลิขสิทธิ์
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที